พาคุณผู้ชมไปที่นครศรีธรรมราชนะคะ เรารู้กันอยู่แล้วว่าตอนนี้ประสบปัญหาอุทกภัยอย่างหนัก
แต่น้ำท่วมไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการแต่งงาน เจ้าบ่าวคนนี้เนี่ย อืม
เขาบอกว่าน้ำท่วมสองเมตรก็ไม่กลัวนั่งเรือไปขอเจ้าสาวแต่ง
นี่ไปดูกันหน่อยค่ะ ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ตอนนี้น้ำท่วมนะคะแต่มีเรื่องราวดีเกิดขึ้น
นางสาวพัชลีศรีเจริญและนายสารวุฒิทองขาวคู่บ่าวสาว
ตำบลทางพูน อำเภอเฉลิมพระเกียรติ ความรักสุขงอมจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์
เชิญแขกไปร่วมเป็นศักดิ์ขีพยานวันแต่งงานของเขาก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
สิบ มกราคมค่ะ น้ำท่วมไม่เป็นอุปสรรค
คุณผู้ชมสังเกตดูเขากางร่มกางอะไรก็เป็นสีชมพู
เดี๋ยว นี่คือ เขาแต่งมาเต็มยศไง ขี่ แต่งตัวเต็มยศคือไม่เป็นอุปสรรคคุณ
คือความรักใช่ความรักไม่มีพรมแดนไม่มีอะไรทั้งสิ้น
และน้ำท่วมไม่ใช่ท่วมน้อยๆนะท่วมถนนสองเมตรนะจ๊ะ สองเมตรสูงมาก
เนี่ยเขาก็มีขันมงขันหมากอะไรไปไม่ย่อท้อจริง ค่ะ
ยิ้มแย้มมีความสุขค่ะ แขกที่ไปร่วมงานก็กางร่มสีชมพูเห็นไหมล่ะ
คือมันเป็นบรรยากาศแห่งความสุข นะคะ จนแบบคือรอยยิ้มมันก็กลบความเศร้าเรื่องของน้ำท่วมไปนะ น่ารัก จังเลย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีที่เกิดขึ้นในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะ ถูกต้องค่ะ ชนะทุกสิ่งจริง